เอามาถึงเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ
สรุปแล้วโผล่คอรมอไม่น่าจะนิ่งเนาะ
จนถึงตอนนี้นะคะเพราะว่ามีอยู่สองเรื่องด้วยกันเนี่ย
โผล่รัฐมนตรีคนที่มีชื่ออยู่ในโผล่บางคน
ตอนนี้เขาบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งให้ไปกรอกประวัติเหมือนกับคนอื่นเลย
ส่วนเรื่องที่สองมีบางคนสละสิทธิ์ด้วยเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้มองว่าน่าจะยังไม่นิ่งนะสำหรับโผล่คอรมอชุดนี้เนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลกันก่อนนะคะ
มีบรรดาผู้ที่มีรายชื่อติดโผล่รัฐมนตรี
เดินทางเข้ารับแบบฟอร์มกรอกประวัติ
บางก็ส่งตัวแทนบ้างก็ส่งตัวแทนไปรับแบบฟอร์มเพื่อกรอกประวัติเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะส่งกลับคืนมาภายใน สิบสองนาฬิกาของวันนี้
แต่ปรากฏว่าส่วนกลุ่มสามมิตร
ซึ่งมีนายอนุชานาคาสัยสสชัยนาทพรรคพลังประชารัฐ
ที่ก่อนหน้านี้ในโผมีชื่อว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงการคลังบอกว่ายังไม่ได้รับแจ้ง
ให้ไปกรอกประวัติเหมือนกับคนอื่นๆเลยนะคะ ส่วนที่สละสิทธิ์นายอัคราพรหมเผ่าน้องชายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาจากพรรคพลังประ
มีชื่อว่าจะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

ตัวเองส่งเอกสารและประวัติส่วนตัว
ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ล่าสุดตัดสินใจใหม่

ขอไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรี
เพราะเห็นว่ามีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
ด้านนี้ทำหน้าที่ได้ดีกว่าตัวเอง
ส่วนตัวเองต้องการสารต่อการทำงานในพื้นที่พยาว
โดยเฉพาะการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจพยาว

เป็นการพัฒนาท้องถิ่นที่ได้ดำเนินการร่วมกับ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ามาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเรื่องนี้เองนะคะร้อยเอกธรรมนัฐได้รับทราบแล้ว
แล้วก็ยอมรับการตัดสินใจของตัวเองค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่ลงตัวนะคะโดยเฉพาะแก๊งสามมิตร
ในกลุ่มพักพลังประชารัฐ
เพราะว่าล่าสุดค่ะมีรายงานบอกว่า
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยเกิดอาการยั่ว
อาจจะยกกลุ่มสามมิตรออกจากรัฐบาลก็เป็นไปได้
เพราะว่าล่าสุดเดิมทีเดียวโผล่คณะรัฐมนตรี
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แต่ล่าสุดมาเป็นอุตสาหกรรมอีกแล้ว

แล้วก็ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะบอกว่า

ผมรู้สึกงงมากเพราะว่าเมื่อวันที่
นายกยังพูดคุยกับผมอยู่เลย
ถามว่าคุณรู้หรือยังอยู่กระทรวงไหน

นายกแย้งขึ้นมาทันทีบอกว่าไม่ใช่

ส่วนพลังงานเป็นของคุณสนทิรัฐ

ท่านนายกยังย้ำด้วยว่าไม่ต้องสลับไปมา

ทั้งคุณสมคิตทั้งคุณอุตมะ
ไม่ต้องให้ใครโทรมาหาผมอีก

รอยร้าวเกิดขึ้นแล้วนะคะในฝากฝั่งพรรคพลัง

แต่ก็ยอมรับผลที่มันเกิดขึ้น

สสชนบุรีจากภักดิ์พลังประชารัฐ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายชื่อติดโพล
ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน

คงมีการสับเปลี่ยนตามที่มีข่าวออกมาข่าวออกมาคือ
คุณสุชาติเนี่ยหลุดโผล่ไปแล้วนะคะคือข่าวออกมาบอกว่า

พรรครวมพลังประชาชาติไทย

เชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูในทางการเมืองคุณสุชาติกังวลนะคะว่า
ถ้าหากพักซึ่งมีสสภาคกลางมากที่สุดถึง สามสิบหก คน
แต่ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีที่อยู่ในฝ่ายบริหาร
การดูแลพื้นที่และขยายฐานเสียงในภาคกลางให้เติบโตในอนาคต
จะลำบากเอานะจะลำบากเอานะ
แต่คุณสุชาติบอกว่าถ้าสุดท้ายไม่ได้ตำแหน่ง
ก็จะไม่ดำเนินการอะไรแล้ว
เพราะถือว่าเป็นดุลยพินิษฐ์ของนายกรัฐมนตรีที่ต้องเคารพ
เพราะยืนยันนะคะว่าตัวเองเป็นนักเลงพอ

ไม่ใช่เสียงต่อรองใดทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะไม่มีใครตอบได้ดีเท่ากับนายกรัฐมนตรีแต่ตอนนี้ไม่อยู่